ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วแต่ดูบรรยากาศที่โรงเรียนก่อนนะฮะ
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์ย่านนทบุรี
วันนี้เนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล
ค่ะนะหรือว่าชั้นที่เขาสงสัยว่าลูกเขาจะถูกทำร้ายด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เขาไปที่โรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนเขามีการประชุมกันนะ
แล้วบอกเดี๋ยวจะแถลงข่าวสิบเอ็ดโมงแต่ไม่ยอมให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปฟังนะฮะ
บรรยากาศทีนี้ก็วุ่นวายสิฮะเพราะว่าผู้ปกครองเขาไม่ยอม
เขาบอกคุณจะประชุมอะไรกันคุณจะถลงแถลงจะชี้แจงอะไรกันเนี่ย
ต้องเปิดห้องให้ผู้ปกครองเข้าไปฟังด้วย เดี๋ยวท่านดูนะฮะบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าเรียกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขากรูกันเข้ามานะฮะที่ห้องประชุมนะครับ
ตะโกนเรียกชื่อผู้บริหารโรงเรียนที่ประชุมอยู่ข้างในบอกต้องเปิดประตู
ต้องขอฟังนะจะประชุมจะชี้แจงอะไรกันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะผ่านสื่อหรือว่าจะไลฟ์อะไรเท่านั้น
ค่ะ ผู้ปกครองต้องได้ยินต้องได้ฟังด้วย
ชุมแต่มาอยากมาคุยกันในห้องนี้เลข
ให้นักข่าวออก บริสุทธิ์ใจเหรอบริสุทธิ์ใจเหรอนี่เหรอ

ถุงมาคลุมหัว
มึงให้กูมารอเลย
มาล่าทำไม
มึงออกไปเลย
นั่นน่ะ นั่นครับผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่อยู่นู่นครับ

ผู้ใหญ่อยู่นู่นครับ

วิ่งมาดูนะอยู่นั่นแหละ โอ้ย
เอาเข้ามาคุยกัน ผู้ใหญ่ไปไหน เดี๋ยวนี้เลย เอาอย่าหนีครับอย่าหนี อย่าหนี มาคุยกัน มาคุยกัน
พังใช่ไหมวันเนี้ยจะเอาพังเปล่า โรงเรียนใช่ไหม อย่างเงี้ยมันไม่ถูก

ราชพฤกษ์เขาจะประชุมเขาจะแถลงอะไรกันผ่านสื่อเนี่ย
ต้องยอมเปิดประตูนะฮะแล้ว
ให้ผู้ปกครองที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเขาได้เข้ามา นะคือประชุมอยู่ข้างในต้องเลิกประชุมกลางคันน่ะ ค่ะ
ทนแรงกดดันของกลุ่มผู้ปกครองไม่ไหวนะครับ คือผู้บริหารไม่รู้คนไหนเป็นคนไหนบางคนก็แบบเอาไม่ประชุมแล้วไปแล้ว
คือไม่เอาแล้วเนี่ยทีแรกเขากำลังจะถลงแถลงของเขาหลังจากเมื่อวานเขาแถลงไปรอบนึงใช่ไหม ใช่ค่ะ
มีผู้ปกครองมานั่งฟังอยู่วันนี้เขาบอกสิบเอ็ดโมงเนี่ยเขาขอแถลงอีกรอบนึงขอชี้แจงอีกรอบนึงแต่ไม่ให้พ่อแม่เด็กเข้า
ข้างนอกเขาก็ไม่ยอมนะเพราะเมื่อวานเนี่ยเขาบอกเขายังได้รับคำตอบไม่เคลียร์เลยนะกล้องวงจรปิดที่ขอดูก็ยังได้ดูไม่ครบทุกจุดทุกวันด้วย
ทั้งห้องที่เกิดเหตุหรือว่าห้องที่เขาสงสัยนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับผู้ปกครองเองก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้โรงเรียนนี่ปิดกั้นนี่นะ สุดท้ายฮะต้องยอมให้ผู้ปกครองเนี่ยได้รับฟังด้วยนะครับ แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์นะครับ เดินทางมาที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์ด้วยนะครับ แล้วก็ไปที่ห้องประชุมใหญ่ที่ผู้บริหารของโรงเรียนเนี่ย
เขากำลังประชุมกันอยู่เลยนะครับมีนายอัธพลตรึกตรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือว่ากชนะตัวแทนของทางโรงเรียนด้วยนะครับที่มานะฮะแต่ไม่มีเจ้าของกับผู้บริหารระดับสูงของโรงเรียนอยู่ค่ะนะวันนี้เขาก็มากันนะครับตัวแทนผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะห้องของพี่เลี้ยงจุ๋มก็ได้คุย
กับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้คุยกับเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะฮะ ตัวแทนของห้องของพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ย บอกว่าต้องการให้โรงเรียนเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดทุกจุด ให้ผู้ปกครองได้ดูเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ามันมีแค่นั้นจริงๆใช่ไหม มีแค่ในคลิปที่เราเห็นใช่ อืม

คือสำคัญมากนะที่จะต้องออกมาชี้แจงและรับผิดชอบทุกอย่างเลยนะ เวลามีอะไรเขาก็ต้อง

บางทีก็เป็นรักษาการก็มี
เป็นส่วนใหญ่เป็นครูใหญ่ออกมาพูด
เป็นผู้บริหารเอามาพูดเอ๊ะตกลงใคร
ทั้งไปประชุมที่กระทรวงศึกษาแถลงเมื่อวานหรือแถลงวันนี้
ตกลงใครคือผอโรงเรียน

คำตอบที่ได้นี่มันไม่ชัดเจนเลยนะครับ
ใครคือผอโรงเรียนแห่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
จะต้องอยู่ในสี่หมื่นด้วย อยากทราบว่าโรงเรียนเราอะค่ะ ใครคือผู้อำนวยการโรงเรียน วันนี้รักษาการใช่ไหม การเนี่ย
ไม่ได้รักษาการทุกวันกันเนี่ย นึกออกไหมวันไหนผอไม่อยู่ก็รักษาการ
ได้รับมอบหมายให้มาดูแลโรงเรียนนี้
เนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบว่ามันมีปัญหา

หรือเรื่องคุณภาพต่างนะคะ
ซึ่งเราตระหนักว่าเหตุการณ์นี้
มันจำเป็นจะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างรวดเร็ว
เพราะฉะนั้นทางส่วนกลางก็เลยส่งดิฉันเข้ามานะคะ
เป็นผู้ดูแลในเรื่องนี้นะคะ

ท่านผอโรงเรียนท่านเดิมนะคะ

เพราะฉะนั้นท่านก็เลยตั้งรักษาการ
คืออาจารย์วารุณีขึ้นมานะคะ
เพราะว่าตั้งแต่ผมมีเรื่องมานะครับ
ท่านสลับหน้ามากันหมดเลย
พวกผมไม่ไว้ใจใครสักคนแล้วครับตอนนี้
ถ้าท่านพูดอย่างนี้ก็คือคนรับปากผมนี่เป็นยามก็ได้ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเพราะว่าพวกท่านนะครับ
พวกท่านแต่ละท่านไม่ได้อยู่ณเหตุการณ์วันที่ผมเป็นเรื่อง
คุณบอกให้ผมมั่นใจในโรงเรียนของคุณเนี่ย
คุณคิดใหม่ก่อนนะครับก่อนที่จะพูดอะไรนะครับ
สองนะครับ คุณบอกใจคุณเนี่ย
คุณเอามาตรฐานอะไรมารับตรงนี้ครับ
คุณครูเนี่ยคุณยังใช้แค่วุฒิมสามกับมหกเอง
บางท่านไม่มีใบประกอบวิชาชีพเลย
ครูต่างชาติมีแค่วีซ่าเดินทาง

คุณมาพูดแถไปเรื่อยอย่างนี้มันไม่เข้าประเด็น
ผมต้องการประเด็นเนื้อว่าสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยมันคืออะไร

ห้องที่มีปัญหานะคะตอนนี้เราปรับเปลี่ยนครูแล้วนะคะ
ไม่ใช่ห้องเดียวที่มีปัญหามีทั่วทั้งเนสเซอรี่เลยค่ะ

นี่ค่ะคือพ่อแม่ผู้ปกครองเขาบอกว่า
ตกลงคนที่จะมาตกปากรับคำเนี่ย
ใครจะคือผอใครคือเจ้าของโรงเรียน
ใช่ค่ะคือตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะ
ก็จะมีตัวแทนของทางโรงเรียนออกมาคุยกับผู้ปกครอง
ออกมาชี้แจงทางผู้ปกครองบอกว่าไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
ตัวแทนของโรงเรียนมาคุยเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย
ตกลงใครกันแน่ที่จะเป็นคนรับเรื่อง
แล้วก็จะสารต่อแล้วก็จะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็อย่างวันนี้ก็บอกว่าอ๋อก็เราก็สลับสลับกันรักษาการผอไป
ผู้ปกครองบอกงงอย่างนี้งง

จังหวะตรงนี้คือเจรจากันระหว่างผู้ปกครอง
กับตัวแทนผู้บริหารโรงเรียนมันตึงเครียดมากคุณผู้ชม

ต่อหน้าผู้ปกครองว่างั้นเอาอย่างนี้
ต่อไปตรวจสอบหมดเรื่องของใบประกอบวิชาชีพครูของครูคนอื่นทั้งโรงเรียนเลยค่ะ
รับปากว่าจะตรวจสอบให้ทั้งโรงเรียนนะคะ
และถ้าใครมีปัญหาเช่นไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูหรือมีปัญหาอะไรก็ตาม
จะดำเนินคดีหมด จะดำเนินคดีให้หมด ครับ
มีการสอบถามถึงผู้บริหารถึงใบประกอบการสถานศึกษาด้วย
ไม่ใช่แค่ครูนะใบประกอบการสถานศึกษา
แล้วก็สั่งให้ไปนำใบอนุญาตมาแสดงด้วย
นี่ค่ะคำชี้แจงแบบชัดจากทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในประเด็นเหล่านี้
ผู้ปกครองเขารับได้ เขารับได้เขาปรบมือเลย ครับ
บอกว่าประเด็นอย่างนี้เขารับได้
อย่างนี้เขาต้องรับผิดชอบทั้งหมดรวมทั้งผู้บริหารและผู้รับมอบอำนาจ

มาต้องมีความพร้อมไม่ได้มาจิ้มไลน์เปิดไลน์ให้ดู
นี่ไงรัฐมนตรีช่วยบอกเลยว่าถ้าผู้บริหารโรงเรียนจะมาชี้แจงเนี่ย ครับ
มันต้องมีความพร้อมเอกสารต้องพร้อมต้องชัด
แล้วถ้าคุณจะมาแบบไม่รู้ว่าใครคือผอรักษาการใคร
ก็ไม่รู้เหมือนกับจะมาปกป้องปกปิดอะไรเอาอย่างนี้ดีกว่า
รัฐมนตรีช่วยกระหนกวันบอกเอาง่าย
แจ้งความทั้งโรงเรียนไปเลยละกันคณะผู้บริหารทั้งหมด
เนี่ยค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายดีจะได้แบบ
งั้นคนนั้นก็ไม่ได้เป็นคนนี้ก็ไม่ได้เป็นรักษาการกันไปเรื่อย
คือในมุมหนึ่งผู้ปกครองเขามองถึงขั้นนั้นจริงนะคะ
เขามองว่าผู้บริหารโรงเรียนก็เหมือนเป็นลักษณะของในจ้าง
ที่จ้างครูผีเลี้ยงจ้างครูประจำชั้นจ้างครูชาวต่างชาติมามาเป็นลูกจ้าง
แล้วลูกจ้างมีความผิดมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ก่อเหตุกระทำความผิดทำร้ายเด็กเนี่ย

ดังนั้นผู้บริหารโรงเรียนก็ควรจะต้องรับผิดชอบด้วย
ก็ในเมื่อหาไม่เจอว่าใครคือผอโรงเรียนใครคือเจ้าของโรงเรียน
ถ้างั้นครูเคยอะไรที่ปล่อยประละเลยปล่อยให้มีการแบบทำร้ายเด็ก
ก็เอาผิดกันให้หมดไปเลยละกันทั้งโรงเรียนไปเลยละกัน นี่นะคะ

เคยเรียนอยู่ห้องเรียนอินเตอร์นะคะ
ค่าเทอมตั้งห้าหมื่นค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ย้ายลูกไปเรียนที่อื่นแล้ว
บอกว่ายังไงรู้ไหมคะลูกเธอมีพฤติกรรมคือ
จะกระโดดหน้าต่างห้องเรียน แต่ครูประจำชั้นห้ามไว้ทัน
รู้เรื่องตอนที่ลูกเล่าให้ฟัง เมื่อสิบเอ็ดกันยายนลูกมาบอก
ว่าถูกครูไล่ให้ไปตายค่ะครูไล่เด็กให้ไปตาย
ทางโรงเรียนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
อย่าแจ้งความได้ไหมเดี๋ยวเยียวยานะเดี๋ยวเยียวยาน้องคุณ
เดี๋ยวให้กินไอติมให้ดูการ์ตูน นี่คือการเยียวยาเด็ก ครับ
หลังจากครูไล่เด็กให้ไปตายโอ้โหแล้วพอผ่านมาเดือนนึงเนี่ย
มาเกิดเรื่องนี้เรื่องล่าสุดเรื่องนี้ คุณแม่ท่านนี้ก็เลยบอกว่า
วันนี้ตั้งใจมาเพื่อมาถามว่า สิ่งที่มันเกิดกับลูกแม่
ไหนโรงเรียนรับปากว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก
จะไม่ให้เกิดกับเด็กคนไหนอีกแล้วทำไมเนี่ย
มาเดือนเดียวมาเกิดเรื่องแบบนี้ตอนนี้ลูกแม่นะคะ
ไปเรียนที่อื่นแล้วนะคะ ลูกก็ถามว่า แล้ว teacher โรงเรียนนี้
จะทุบหนูอีกไหมเด็กฝังใจไปแล้วไงคือกลัวไปหมด

จะทุบหนูไหม อืม โอ้โห
คุณแม่คะพอดีลูกชายเล่าให้ฟังว่า
น้องคุณที่เข้ามาใหม่เขาถามครูกลางชั้นเรียน
คำถามแบบนี้แบบนี้ เราก็อึ้ง นิดนึงว่าแบบ
เฮ้ยมีคำถามนี้เลยเหรอ
ซึ่งเราก็เลยบอกว่าอุ๊ยแสดงว่าน้องยังกลัวอยู่
ทิเชอร์บอกให้เราไปตายอีกแล้ว
คุณแม่เขาก็เลยใช่โอ้โหผมตกใจถึงตะตุ่มเลย
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยครั้งที่แล้วเหมือนกับเขาจะกระโดดหน้าต่าง
เพราะว่าแรงยุจากเพื่อนและสภาพแวดล้อม
ห้องน้ำมีกล้องวงจรปิดที่ถ่ายเข้าไปในห้องน้ำพอดีเลย
กล้องมันอยู่ตรงบันไดอะค่ะส่องลงมาคือมันเห็นเข้าไปในห้องได้
ซึ่งตอนนี้คืออยากเห็นจุดนั้นเฉยว่าเด็กส่วนมากโดนกระทำในห้องน้ำมากกว่า
อย่างเมื่อกี้ยังอึกอักอยู่เลยบอกคุณยังไม่มีใบอะไรเลยอะ
คุณไม่มีใบมอบอำนาจของอะไรคุณก็มาซีซัวอย่างนี้มันก็ไม่ได้พี่
ท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าวันนี้ครับทางคณะผู้บริหารของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์นะครับ
ที่ได้คุยกับบรรดาผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเนี่ยนะฮะจะชั้นที่เกิดเหตุหรือว่าชั้นที่เขาสงสัยว่าลูกหลานเขาจะโดนหรือเปล่าเนี่ย
ก็เลยตกลงรับข้อเสนอของทางฝั่งผู้ปกครองนะฮะก็รับไปทั้งหมดเนี่ยหกเจ็ดข้อด้วยกันนะครับเป็นอย่างนี้เลยฮะตามหน้าจอนี้เลยนะครับ
หนึ่งก็คือผู้ปกครองสามารถเข้าถึงและดูกล้องวงจรปิดได้นะไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนห้องนอนทางเดินห้องน้ำทั้งหลายเนี่ยคือต้องสามารถดูได้นะครับ
แต่มีเงื่อนไขก็คือต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองในห้องนั้นๆด้วยเผื่อห้องอื่นจะมาขอดูห้องนี้ถ้าผู้ปกครองห้องนั้นเขายินยอมก็สามารถดูได้หมดนะฮะ สอง ค่ะ
ทางโรงเรียนจะต้องจัดนักจิตวิทยาจากกระทรวงสาธารณสุขมาเยียวยาจิตใจนักเรียนในโรงเรียนนะที่ประสบเหตุนะครับ
สามนะครับ ทางโรงเรียนต้องปรับปรุงเรื่องคุณภาพอาหารกลางวัน
แล้วก็เพิ่มเวลาอาหารกลางวันเป็นสี่สิบนาที
คือเรื่องนี้ก็เนื่องจากมีผู้ปกครองของเด็กที่เขาอยู่ชั้นมัธยมนะ
โรงเรียนนี้เขามีถึงมหกนะ แต่ชั้นมัธยมเนี่ยยังโดนนะบอก ค่ะ
มีอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าไม่ให้กินข้าวกลางวัน
แล้วเด็กเขาก็โมโหเด็กเขาก็ขึ้นห้องฮัดใส่ครูเอ้าถูกครูทำร้าย
นี่ฮะลูกหลานเขาเคยโดนนะครับแล้วก็มีเรื่องการปรับปรุงห้องน้ำ
และระบบสาธารณสุขในโรงเรียนนะจะต้องไปทำนะครับ
มีเรื่องการตรวจสอบมาตรฐานรถโรงเรียนหลังจากพบว่าสภาพรถนี่แออัดมาก
เด็กบอกว่าโอ้โหหนูต้องยืนมาตลอดทางนี่ฮะจะต้องไปจัดการนะครับ
เรื่องการให้ดื่มน้ำนะครับต้องจัดเวลาดื่มน้ำให้เหมาะสม
หลังจากพบว่าเด็กเนี่ยมีอาการท้องผูกกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็มีนะครับ
น้ำในกระติกของเด็กเนี่ยโอ้โหที่เอาไปจากบ้านเนี่ยไม่ลดเลย
แสดงว่าไม่ปล่อยเด็กมากินน้ำเลย นี่ฮะ แล้วก็จะต้องให้ประชุมผู้ปกครองเนี่ย ค่ะ
ทุกปีการศึกษาด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ประชุมเลยนะฮะ
ก็จะมีข้อเสนอบางส่วนที่ทางผู้ปกครองเขายื่นไป
แต่ว่าทางผู้บริหารโรงเรียนบอกว่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปปรึกษาอะไรกันก่อน
คือยังไม่ยอมรับอะนะ ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
แล้วก็หาข้อสรุปกันต่อไปในประเด็นข้อเสนอของผู้ปกครองที่เหลือ
เดี๋ยวที่กระทรวงศึกษาวันพรุ่งนี้เนี่ยจะประชุมกันยืนยัน
ว่าเรื่องนี้จะติดตามและดำเนินการให้ถึงที่สุด
โดยเฉพาะเรื่องการตรวจสอบใบประกอบวิชาชีพครู
ของครูทุกคนที่อยู่ที่นี่
จัดการตรวจสอบให้แน่เอาจริงอย่างแน่เอาจริงแน่นอนนะ

ทีนี้ค่ะณเบื้องต้นนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยมีผู้ต้องหาสี่คน มีครูพี่เลี้ยงจุ๋ม มีนายมาวินที่เป็นชาวฟิลิปปินส์
แล้วก็มีครูอีกสองคนครับเบื้องต้นนะตอนนี้คือสี่นะ
เดี๋ยวจะขยายผลเพิ่มมีครูท่านอื่นหรือคนอื่นอีกหรือเปล่า
ที่จะมีความผิดในการทำร้ายร่างกายเด็กที่โรงเรียนนี้นะคะ
ตัวครูพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
นางสาวออนอุมาปลอดโปร่งค่ะ ก็เป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกาย
นักเรียนชั้นอนุบาลนะคะของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
หมวกใส่แมสปิดบังใบหน้าเนี่ยค่ะก็ไปรับทราบข้อกล่าวหา
ก็นั่งนิ่งแบบนี้นักข่าวบอกก็หน้านิ่งเรียบเฉย
ไม่ตอบคำถามสื่อเลยนะคะเบื้องต้นนะคะสองข้อหา ทำร้ายร่างกายและความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรายี่สิบหกว่าด้วยการทารุณกรรมต่อเด็กค่ะ พลตำรวจโท
พลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ก็ไปติดตามความคืบหน้านะคะบอกว่าตอนนี้แบ่งชุดพนักงานสอบสวน
ในการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดเพื่อดูพฤติกรรมของครูคนอื่นด้วยค่ะ
วันนี้คุยกับเด็กที่ถูกทำร้ายก็ต้องคุยร่วมกับทางสหวิชาชีพ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะนะคะ คุยกับเด็กแล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ภาพตามคลิปต่างว่ามีครูคนไหนมีครูคนอื่นอีกไหม
ก็จะเรียกมาสอบปากคำให้หมดทุกคนพลตำรวจรีเอกพบประสิทธิ์วัฒนาชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าพอคุยกันประชุมกันในเบื้องต้น
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการนำภาพจากกล้องวงจรปิด
ของห้องเรียนทั้งเก้าห้องมาตรวจสอบนะคะตรวจสอบย้อนหลัง
ตั้งแต่สิบเก้ากันยายนแต่เซิร์ฟเวอร์เนี่ย
หลังได้ประมาณสิบวันนะคะเบื้องต้นเป็นลักษณะแบบนี้
ดังนั้นเท่าที่ย้อนหลังได้ทั้งหมดเนี่ยตำรวจตรวจสอบให้หมด
ต้องไปดูว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำร้ายเด็กเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
และอย่างที่บอกค่ะณตอนนี้แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะ
สี่คนนะคะมามอบตัวแล้วสองก็คือหนึ่งพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยนะคะ
อย่างที่เล่าไปสองข้อหา นายมาวินค่ะนายมาวินอีบา
นี่นะคะอีกคนนึงเป็นครูชาวฟิลิปปินส์
คนนี้นายมาวินคนนี้มีความผิดเรื่องของไม่มีใบอนุญาตทำงาน
และความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยนะคะ
พรบคุ้มครองเด็กก็มาตราเดียวกันกับครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
ส่วนครูอีกสองคนค่ะตอนนี้ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วหนึ่ง
ส่วนอีกหนึ่งอยู่ระหว่างประสานงานซึ่งถ้าพบว่ามีความผิด
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะต่างกรรมต่างวาระ
ส่วนอีกหนึ่งข้อหาที่เราคุยไปเมื่อวานนะคะว่าอาจจะโดนข้อหานี้ด้วย
กักขังหน่วงเหนียวอะค่ะตำรวจบอกว่าข้อหาเนี้ย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ รวมถึงครูคนอื่นนะคะ
ครูคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเด็ก
แต่ไม่ระงับยับยั้งเนี่ยก็จะโดนไปด้วยนะคะ
อันนี้คือจะขยายผลเพิ่ม ตำรวจคุมตัวครูพี่เลี้ยงจุ๋มไปสอบปากคำค่ะ
จังหวะสอบปากคำเนี้ยก็ท่าทีกังวลนะคะ
ก็นั่งก้มหน้าสื่อพยายามจะขอคุย
แต่ตัวครูพี่เลี้ยงจุ๋มไม่ให้สัมภาษณ์แล้วก็นั่งนิ่งแบบนี้
เบื้องต้นชั้นพนักงานสอบสวนไม่ได้คัดค้านการประกันตัว

แต่สารจะให้ประกันตัวหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลค่ะ
ที่ดูย้อนหลังได้ตั้งแต่ปัจจุบันเนี่ย
ไปจนกระทั่งว่าย้อนไปถึงที่สุดเนี่ยมาดูนะครับว่าทั้งห้องเรียนทั้งเก้าห้องเนี่ย
มีการกระทำอะไรที่เป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับเด็กบ้าง
หากพบว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับเด็กเนี่ย
ไม่ว่าครูคนใดห้องไหนก็แล้วแต่
นะครับก็จะมีการดำเนินคดีทุก ทุก คนทุกฐานความผิดไปครับ
วันนี้นะครับก็ในรายละเอียดเนี่ย
เราต้องรวบรวมพยานหลักฐานอื่นอีกที่เกี่ยวข้องนะครับ
ใครที่กระทำความผิดอะไรเนี่ยวันนี้เราก็จะแจ้งข้อหาให้ครบในในเบื้องต้น
เพราะว่าเด็กแต่ละคนก็ถือว่ากระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระ พอสอบปากคำเสร็จนะคะตำรวจก็นำตัวครูพี่เลี้ยงจุ๋มกับครูเปิ้ลนะคะ
เปิ้ลชื่อจริงก็คือนางสาวพมรลักษณ์ลักษมีเมธากร
นำตัวสองคนนี้ออกจากโรงพักชัยพฤกษ์ครูเปิ้ลคือเสื้อขาวนี้นะคะ ครับ
ก็นำตัวไปศาลนะคะก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อ
ก็ขึ้นรถเลยแล้วก็ไปสารนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ทางสารแขวงนนทบุรีพิจารณาแล้วเห็นว่าตัวครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
และครูมาวินที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยค่ะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วก็ไปมอบตัวต่อพนักงานสอบสวนก่อนจะมีหมายเรียก ไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ก็ให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปนะคะ ตัวครูพี่เลี้ยงจุ๋มก็เดินลงจากศาล
ไปขึ้นรถเก๋งที่มาจอดรอรับที่บันไดศาลแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ ครับ
ตำรวจบอกว่าก็ถ้าพบหลักฐานเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดก็ต้องแจ้งข้อหากันอีกนะฮะ
ดูแล้วก็คงมีครูอีกหลายคนนะฮะหรือว่าพี่ลงพี่เลี้ยงอีกหลายคนนะครับ
เพราะว่าคลิปก็ทยอยถูกเปิดเผยออกมาเรื่อย เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
หลังจากมีคลิปของพี่เลี้ยงจุ๋มนะมีครูมิวครูมาวิน ครูอิ๊วนะครับ
ทำร้ายเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์เนี่ยเขามีเก้าห้องนะฮะ
ผู้ปกครองก็ได้กล้องวงจรปิดมานะครับขอตรวจสอบเพิ่มก็เห็นเพิ่มอีก
ว่ามีหลายคนเนี่ยที่ทำร้ายเด็กนักเรียนนะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ มีคลิปที่ผู้ปกครองเอามาร้องเรียน
บอกว่านี่เป็นคลิปกล้องวงจรปิดยี่สิบสองกันยายนนี่คือคลิปใหม่นะฮะ
นี่คือคลิปล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับยี่สิบสองกันยายน ห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งห้องสามัญอาเซียน
ตามคลิปนี้เลยฮะ ผู้หญิงคนนี้นะ ครูคนนี้พี่เลี้ยงคนนี้
ก็ทำร้ายเด็กเหมือนกันนะครับมีการใช้ความรุนแรงกับเด็กเช่นเดียวกันนะครับ
ครูผู้หญิงเดินเข้าไปหาเด็กนะเป็นเด็กผู้ชายนะครับ
จับคอเสื้อกระชากมานั่งที่ เด็กก็ล้มลุกคลุกคลาน
ดึงแขนกระชากจนเด็กแบบเซอะนะ นี่ยี่สิบสองกันยายนนะครับ
แล้วก็วันเดียวกันฮะครูผู้หญิงคนนี้คนเดิมนะครับ
โอ้โหนี่ฮะกระชากซะ ครูคนนี้ยังไปกระชากแขนเด็กผู้หญิงนะฮะ
เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อน้องก้าวค่ะน้องก้าวนะฮะ
ถูกกระชากจนแบบแทบตกเก้าอี้อะนะใช้มือผลักหัวเด็กด้วย
ดึงผมเปียกระชากอีกอะไรเนี่ยแม่นี่ฮะ อะไรกันนักกันหนา
โอ้โหนี่ฮะ ตัวนิดเดียว ครูคนนี้ตรวจสอบแล้วนะครับ ค่ะ อืม
แพร่ฮะครูแพร่นะครับเธอก็ยอมรับกับผู้ปกครองของเด็ก
เพราะว่าเขาเห็นกล้องวงจรปิดแล้วเขาก็ตกใจเอ้า
ไม่ได้มีแค่นี้เหรอนี่มีครูแพร่อีกนี่ฮะ
เธอบอกว่าเธอไม่มีเจตนาจะทำร้ายเด็ก
ที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นขณะกำลังสอนหนังสือ

ทั้งที่พยายามเรียกให้หันมาแล้วหลายครั้ง
แต่เด็กไม่หันมาก็เลยต้องจับเด็กให้หันมามองครู
ก็ขอโทษผู้ปกครองด้วยที่ทำรุนแรงเกินไป

ก็เลยตัดสินใจขอลาออกจากโรงเรียน
เพื่อให้ผู้ปกครองทุกคนสบายใจ ค่ะ

ตำรวจบอกว่าความผิดมันก็ถือว่ามีแล้ว

ที่เขาเรียกว่าห้องสามัญอาเซียนนะครับทุกผู้ชมครับ
ยังมีครูอีกคนนึงชื่อครูแววนะ
มีกล้องวงจรปิดปรากฏภาพเหมือนกัน
ครูแววนี่นะฮะ ใช้สมุดหรือจะเป็นหนังสือนี่แหละ
ฟาดกลางหลังเด็กนักเรียนนะฮะ
เหมือนกับว่าลงโทษเด็กอะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนที่ครูมาวิน
ครูชาวฟิลิปปินส์เขาบอกหรือเปล่า

เลี้ยงจุ๋มบอกอ๋อนี่เป็นระบบ
ห้องทำอย่างนี้หมดเลยหรือไงเนี่ย นี่ฮะเอาหนังสือหรือเอาสมุดไปฟาดกลางหลังเด็กนะครับ มีอีกหนึ่งห้องเรียนครับคือห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง ค่ะ
บีนะฮะ นี่ พี่เลี้ยงบลูครูพี่เลี้ยงบลู
ใช้หลังมือเคาะ
ก็ไม่ได้แรงมากหรอกนะแต่มันก็ไม่ควร

ก็แรงอะเด็กตัวเล็กนิดเดียวนะ คือไม่ใช่พูดเข้าไปแต่มันก็มันใช่เรื่องหรือเปล่าอะ
ครั้งที่เด็กผู้หญิงคนนี้แล้วตีก้นเด็กผู้หญิงอีกครั้งหนึ่ง
ถือเก้าอี้มาด้วยนะ นี่ ปึ๊กเข้าไป
โอ้โห คุณแม่ปลานะฮะเป็นแม่ของน้องเด็กหญิงชั้นอนุบาลห้องบีที่ถูกครูตีก้นนะครับ
บอกว่าพอเห็นคลิปกล้องวงจรปิดของเด็กคนอื่นที่ถูกครูลงโทษอย่างแรงนะ
โอ้โหคุณแม่ปลาบอกไม่สบายใจ ค่ะ
ลูกเราก็อยู่อนุบาลเหมือนกันมาขอดูกล้องวงจรปิดในห้องของลูกบ้าง
ก็เห็นว่าลูกสาวก็ถูกครูพี่เลี้ยงตีเหมือนกันตีโดยไม่ทราบสาเหตุ
วันเดียวกันเนี่ยโดนไปสามครั้ง นี่ไม่รวมวันอื่นอีกนะ
แล้วจากที่เห็นในคลิปเห็นครูยกเก้าอี้มาเนี่ย
แล้วลูกสาวยกขาเพื่อจะหลบเนี่ยพอครูวางเก้าอี้เสร็จมาตีก้นลูกสาวอย่างแรง
อยากรู้ว่าลูกแม่ทำอะไร ใช่ไปตีเด็กทำไมคะ
ลูกแม่ทำอะไรผิด มันรุนแรงไปไหมเด็กคือลูกสาวเขาแค่สามขวบ
เขาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้อยากจะให้ลูกลาออกเลยนะฮะ
แล้วจะหาโรงเรียนใหม่ให้กับลูกครับ
ตัวน้องไปแล้วน้องยกขาหลบแล้วเขาก็หันกลับมาป้าบเลย แล้วเขาเข้าใจไหมคุณได้บอกเขาไหมว่าอย่านั่งแบบนี้หรืออย่ายกขาแต่จริงๆอะมันเป็นแค่ว่าน้องน้องเขายกขาหลบคุณอะค่ะแต่คุณด้วยอารมณ์ที่คุณนะตอนนั้นเอ้ยซนหรือเปล่าก็เลยหันไปป้าบเลย
เราเราก็เลยวันนี้ก็เลยมาถามไงคะว่าว่าทำน้องเพราะอะไร
เขาก็อยากจะมาถามตัวครูประจำชั้นแต่ครูประจำชั้นชิงชิงไม่มาเหมือนชิงลาออกไปแล้วอะค่ะ
นี่หนึ่งในคุณแม่ของน้องที่อยู่อนุบาลนะฮะอนุบาลเขามีเก้าห้องเขา
ชื่อเรียกห้องแปลกหน่อยนะท่านผู้ชมนะเอาเป็นว่าห้องนู้นห้องนี้ก็ไม่เป็นไร
เป็นว่าเด็กอนุบันหนึ่งนะครับมีน้องกะทินะฮะเด็กหญิงอีกคนนึงถูกครูบลู
จับน้องกระแทกลงกับเก้าอี้นะฮะ คือ อาจจะเห็นว่าน้องนั่งไม่เป็นระเบียบหรืออะไรยังไง
แต่ก็เด็กอะนะเด็กอนุบาลหนึ่งอะนะฮะจับน้องกระแทกลงกับเก้าอี้นะครับ
แค่น้องแบบลักษณะเหมือนหันไปมองเพื่อนอย่างนี้ อ่านี่ เห็นไหม
อ่า เนี่ยจับไม้จับมือปึกปักอย่างเงี้ย เพื่อจัดระเบียบให้เด็กอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมแบบ
ก็คือเด็กอะนะฮะทุกผู้ชมครับ แล้วก็ยังมีนะพอจับตัวน้องให้นั่งที่
แล้วก็เอาหนังสือเนี่ยมาใส่มือแบบกระแทกกระแทกอะนะจะมีครูอีกคนนึงอยู่แถวนั้นนะฮะ
ก็มาดูมามองมอง ไม่ไม่ห้ามไม่อะไรคือกลายเป็นว่าเหมือนเป็นเรื่องปกติของโรงเรียนเนี้ย
ที่ครูทำอะไรแบบเนี้ย ใช่ แล้วก็เป็นเหมือนกับ
เหมือนกับห้องครูพี่เลี้ยงจุ๋ม ทุกคนในห้องมันเหมือนกันหมด
ทั้งครูทั้งครูพี่เลี้ยงทั้งผู้ช่วยเหลือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะ
ไม่ห้ามไม่ปราม ใครจะทำอะไรก็กับเด็กก็ทำไปนะครับ
แม่ของน้องกะทิวันนี้มาโรงเรียนด้วยนะครับหลังจากได้เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
ที่เพื่อนเพื่อนผู้ปกครองส่งมาให้ดูเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มค่ะ
คุณแม่โอ้โหบอกเห็นแล้วแบบตั้งคำถามเลยว่า
ครูมาทำลูกสาวหรือว่าในฐานะลูกศิษย์แบบนี้ทำได้ยังไง
จิตใจของคนที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กเป็นครูสอนเด็กอนุบาลเนี่ยทำด้วยอะไร
สถานที่แห่งนี้นะฮะคุณแม่ของน้องกะทิถามเลยว่า
ยังสมควรเรียกว่าสถาบันการศึกษาอยู่หรือไม่
ลูกโดนกระชากซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับห้องอีเลย
เป็นห้องบี ลูกโดนกระชาก ครูทำรุนแรงมากแล้วครูก็ไลน์มาเมื่อคืน
บอกว่าครูขอโทษที่เอาน้องออกไปข้างนอกไม่รู้ว่าไปทำอะไรไปตีหรือไปขังไม่รู้
แล้วก็กลับมาแล้วก็มาบอกว่าครูขอลาออกครูไม่สมควรเป็นครู
นี่มันหมายความว่าอะไรคะ มันหมายความว่าที่นี่คือโรงเชือดเหรอคะ
ที่นี่ไม่สมควรเป็นสถาบันการศึกษาใช่ไหม
ครูขอโทษแล้วครูจะขอพิจารณาตัวเองโดยการลาออกไม่สมควรจะเป็นครูอีก
โดยที่ยังไม่เห็นคลิปคลิปนั้นยังไม่เห็นว่า อย่างที่คุณพ่อบอกค่ะว่ากล้องวงจรปิดระหว่างทางเดิน
รอบนอกห้องเราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าน้องเราไปทำอะไรเราไม่รู้ว่าน้องโดนอะไรบ้าง
แต่ที่รู้รู้ก็คือว่า เขาต้องคิดอะไรได้แล้วมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเขาถึงได้ส่งส่งไลน์มาให้เรา ค่ะ
เราเห็นแค่วีดีโอในห้องแค่วันที่ยี่สิบสองวันเดียว
เด็กคือผ้าขาว ทำไม คุณครู คนที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติคนนี้มีความรู้สึกเมตตากับเด็ก ไม่ถึงห้าขวบ พูดยังไม่ชัดเลยค่ะ
บางคนกินข้าวเองยังไม่ได้พวกคุณกล้าทำได้ยังไง
ถอดเสื้อผ้าเด็ก เด็กฉี่ลาดเพราะเด็กไม่ให้ไม่ให้เด็กไปเข้าห้องน้ำ
ถอดเสื้อผ้าเด็กโป๊เปลือยในห้องเด็กสามสิบสี่คนในห้องทั้งผู้ชายผู้หญิง
ก็อย่างที่คุณแม่น้องกะทิบอกนะฮะ ค่ะ เขาเห็นกัน
แค่ภาพในห้องนะคุณผู้ชมคุณเขียนมาสอนเพราะว่า
เวลาที่ดึงลูกหลานเขาออกไปนอกห้อง
มันไม่มีกล้องวงจรปิดโรงเรียนเขาบอก
นี่เขายังไม่รู้เลยว่าเวลาที่ดึงออกไป
นอกห้องบอกไประหว่างทางเดินห้องน้องห้องน้ำ
ไปทำอะไรลูกเขาบ้าง ใช่ค่ะ
เห็นแต่ในห้อง แล้วบางคนเนี่ยส่งไลน์มาหา
พ่อแม่ผู้ปกครองบอกขอรับผิดชอบด้วยการลาออก
ลาออกไปก็ก็เท่านั้นค่ะเพราะว่าความผิดมันสำเร็จแล้วค่ะ
คุณทำร้ายเด็กไปแล้วยังไงก็ดำเนินคดีคุณได้อยู่ดี
ลาออกก็เรื่องของลาออกนะ ใช่หลักฐานมันชัดนะ หลักฐานมันชัดแล้ว
ดำเนินคดีก็อีกเรื่องหนึ่งเขาเอาผิดได้นะ
ไม่ใช่ว่าลาออกแล้วจบนะ ครับ บางคนตำรวจก็แจ้งข้อหาไปแล้วนะฮะ
คนนะฮะมารับทราบข้อกล่าวหาบ้างแล้วก็มีนะฮะ

จำนวนผู้ปกครองที่พาลูกหลานไปแจ้งความว่าถูกครู
หรือว่าพี่เลี้ยงทำรุนแรงเนี่ยนะครับ
ตอนนี้น่าจะเกินสิบคนแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่จำนวนที่แน่ชัดต้องรอการสรุปจากพนักงานสอบสวนนะฮะ
เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองทยอยไปแจ้งความอย่างต่อเนื่องทุกวัน
จากหลักฐานในกล้องวงจรปิดเอาเท่าที่เราเห็นนะครับทุกผู้ชมครับ
กล้องวงจรปิดที่มีการเผยแพร่ต่อสังคมในช่วงเวลานี้
พบว่ามีครูหรือว่าพี่เลี้ยงหรือว่าผู้ช่วยครูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ของชั้นอนุบาลของโรงเรียนแห่งนี้นะฮะสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์เนี่ย
ทำร้ายเด็กใช้ความรุนแรงกับเด็กหรือว่าเพิกเฉยต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็ก
ประมาณสิบคนแล้วนะ ใช่เนี่ยนับนับดูเป็นสิบค่ะ
เดี๋ยวเราแบ่งเป็นกลุ่มให้เลยนะฮะตามหน้าจอนี้ครับทุกผู้ชมครับ
แบ่งเป็นกลุ่มการกระทำกับเด็กเลยนะฮะที่แบบกระทำลงมือลงโทษเกินกว่าเหตุ
ทำรุนแรงกับเด็กแบบไม่รู้เอาเหตุผลอะไรมาอยู่ดีก็ทำเด็กเนี่ย
หลายห้องนะฮะอนุบาลหนึ่งเนี่ยนะฮะเอาอย่างห้องของพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยที่เขาเรียกว่าห้อง อี เนี่ย
ก็มีพี่เลี้ยงจุ๋มมีครูมิวมีครูมาวินด้วย นะ ค่ะ
มีครูอิ๊วห้องอนุบันหนึ่งซีใช้มือผลักศีรษะของเด็กนะ
มีครูพี่เลี้ยงบลูห้องบี ล่าสุดวันนี้แม่ปลากับแม่ของน้องกะทิ

ใช่ค่ะต้องขยายผลแล้วก็ไล่เอาผิดให้หมดค่ะการที่คนจะทำงานกับเด็กเนี่ยค่ะคือต้องทำงานด้วยใจด้วยนะคะคือใจต้องรักเด็กด้วยแล้วดิฉันก็จะพูดคำเดิมว่าไม่เรียกว่าเป็นการลงโทษเด็กรุนแรงเพราะเด็กไม่ได้ทำผิดอะไรอันนี้มันคือการทำร้ายร่างกายเด็กโดยที่เด็กเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ครับ อันนี้เท่าที่มีหลักฐาน จากภาพในกล้องวงจร

มันมีภาพไงมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดไอ้เรื่องบังคับให้เด็กกินอ้วกเนี่ยนะทีมข่าวของเราขยายผลให้ต่อนะคะ ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ปกครองของเด็กผู้ชายคนนึงค่ะ เคยเรียนระดับอนุบาลที่โรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์นี่แหละ แต่สุดท้ายครอบครัวทนไม่ได้ ย้ายลูกไปเรียนที่อื่นเพราะถูกครูผู้ช่วยบังคับให้ลูกกินอ้วกผู้ปกครองยืน
ก่อนค่ะ หลานชายตอนนั้นสามขวบค่ะครับไม่สบายแล้วก็ต้องเรียนภาระก็คือเป็นวิชาว่ายน้ำ
พอเรียนเสร็จครูพาไปกินข้าวที่โรงอาหารแต่น้องไม่สบายค่ะ
เด็กชายสามขวบนะคะน้องอ้วกใส่จานข้าวตัวเอง
แต่มีครูผู้ช่วยผู้ปกครองเขาเรียกว่าเป็นครูผู้ช่วยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นครูพี่เลี้ยงหรือเปล่านะคะแต่ผู้ปกครองใช้คำนี้ครับ
เชอร์ปุ้ยเด็กบอกว่าเชอร์ปุ้ยเชอร์คือ teacher ค่ะ
ก็เลยเรียกสั้นว่าเชอร์ปุ้ย เชอร์ปุ้ยไม่พอใจที่น้องอ้วกใส่จานข้าวตัวเอง
บังคับน้องให้กินข้าวต่อซึ่งมีอ้วกอยู่นะคะ บังคับว่ากินต่อกินข้าวต่อไป โอ้โห
เด็กไม่กิน ครูปุ้ยคนนี้ เอาช้อนตักเองเลย ยัดใส่ปากเด็กเองเลย
นี่ค่ะผู้ปกครองท่านนี้บอกว่ามั่นใจว่าหลานไม่ได้โกหก
เพราะหลานบอกว่าของที่กินไปมันมีกลิ่นเหม็นขมเปรี้ยวและเด็กสามขวบเขายังไม่โกหกหรอกค่ะ
เขาโกหกไม่เป็นหรอกค่ะนี่ค่ะคือผู้ปกครองเขาแจ้งความนะคะ
แล้วไปคุยกับทางโรงเรียนนะคะแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปไงคะว่ามันไม่มีภาพ
มันไม่มีหลักฐานโรงเรียนไม่รับผิดชอบเลย ครูก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ
ปัญหาคือก็ผู้ปกครองบอกก็ไม่รู้จะเอาหลักฐานไหนไปยืนยันสิ่งที่มีก็คือคำพูดเด็กอะค่ะ
คือสิ่งที่โรงเรียนทำให้ตอนนั้นนะก็คืออะงั้นเดี๋ยวย้ายน้องให้ไปเรียนห้องอื่นแทนก็แล้วกันนะ
แต่ผู้ปกครองบอกว่าย้ายน้องไปเรียนห้องอื่นครูปุ้ยเขาก็ยังอยู่ในโรงเรียนไง
แล้วเด็กก็ยังเจอไงแล้วเด็กก็หวาดภาวะกลัวไปหมดนะคะ

ใช่แล้วครูปุ้ยที่ทำน้องอะนะบังคับให้น้องกินอ้วกตัวเองเนี่ยนะ
ก็ไม่ถูกลงโทษอะไรเลยก็ยังสอนห้องเดิมปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เข้ามาแล้วก็บอกกับหลานเราว่ากินเข้าไป
คือเด็กเขาก็มองแล้วว่ามันกินไม่ได้เขาก็ได้แต่นั่งแบบไม่จับช้อนนะคะ
แบบไม่ทำตามที่ครูสั่งอะค่ะ
เขาก็เลยตักช้อนแล้วก็บังคับให้หลานเรากินแล้วก็พูดว่ากินเข้าไปกินเข้าไป
แล้วคือเราถามหลานเราว่าตอนนั้นหนูร้องไห้ไหมลูก
หนูร้องไห้ครับแล้วหนูร้องไห้เสียงดังไหมทำไมไม่มีใครได้ยินหนูเลยเหรอ

คือเหมือนกับเด็กเขาไม่กล้าจะโวยวายอะไรอย่างนี้
ขอให้ย้ายเขาไปทำงานเอกสารหรือทำงานส่วนอื่นที่ไม่ต้องเจอเด็กกับเด็กได้ไหม
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เด็กคนอื่นเจอแบบเดียวกันกับหลานเรา

ทางโรงเรียนรับปากรับปากค่ะ
แต่พอวันรุ่งขึ้นไปรับหลาน
เรากลับเห็นเชอร์คนเดิมจูงเด็กห้องเดิม
ทำหน้าที่เหมือนเดิมอยู่เดิม
แต่แต่ที่มันที่มันทำร้ายจิตใจเรามากกว่านั้นคือ
ครูคนนั้นกลับมามองหน้าเราแล้วด้วยแสดงกิริยาที่ว่า
เธอไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอก

ก็จริงแล้วเนี่ยก็เตรียมจะไปร้องเรียนมูลนิธิต่างนะคะ
แต่สุดท้ายก็ต้องหยุดเพราะว่าหลานด้วยความเป็นเด็กอะค่ะ
หลานก็ร้องไห้ไม่อยากให้พูดถึงเรื่องนี้
เด็กเองก็ไม่อยากจะไปพูดเรื่องนี้กับใครที่ไหนอะไรแบบนี้

เพราะไม่อยากจะไปตอกย้ำแผลในใจเด็ก
เพราะถ้าไปร้องเรียนที่นั่นที่นี่
ก็จะต้องให้เด็กเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วเด็กก็ต้องเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำ
มันก็จะยิ่งไปตอกย้ำเป็นแผลในใจเด็ก
ผู้ปกครองก็เลยอ้าวพอแล้วไม่เป็นไร
ย้ายน้องไปเรียนที่อื่นแบบนี้ค่ะ
คือผู้ปกครองท่านนี้บอกว่าตอนแรกไม่คิดจะออกมาพูดนะคะ

เห็นคลิปว่าเด็กคนอื่นโดนทำร้ายเยอะเลย
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว

ผู้ปกครองท่านนี้บอกว่าสงสัยมาก

มันเป็นวัฒนธรรมการทำร้ายเด็กของครูโรงเรียนนี้หรือ

ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ผู้บริหารของโรงเรียนไม่มีใครออกมาช่วยผู้ปกครอง
ไม่มีใครออกมาช่วยนักเรียนแม้แต่ครั้งเดียว
ผู้บริหารเข้าข้างครูค่ะ

คือเชื่อว่าครูดีก็มีแหละ

แต่กลุ่มครูที่ชอบทำร้ายเด็ก

เธอก็เลยอยากจะออกมาสะท้อน
ผู้บริหารโรงเรียนนี้ต้องรับผิดชอบค่ะ
ผู้บริหารควรจะลาออกไปเลยค่ะทั้งชุดเลยค่ะ
เพราะมันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานหลายปีแล้ว
เราเห็นเลยว่ามันเป็นวัฒนธรรมของครูที่เป็นแบบนี้
เป็นกันมานานเป็นกันนานมาก
อย่างแรกเลยคุณควรจะพาคุณครูไปละลายพฤติกรรม
ปรับเปลี่ยนทัศนคติสมัย
หรือเรียกได้ว่าไปพักช่วงนี้ก่อนคุณอาจจะเครียด
คุณเครียดกับเด็กคุณไปค่ะไปปรับทัศนคติละลายพฤติกรรมของคุณ
แล้วก็กลับมาเป็นครูที่ดีได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่สพชัยพฤกษ์นะฮะ
ก็เป็นพื้นที่เกิดเหตุนะนะเป็นสถานีตำรวจเจ้าของคดี
นอกจากพี่เลี้ยงจุ๋มกับครูเปิ้ลจะไปรับทราบข้อกล่าวหา
แล้ววันนี้โอ้โหพ่อแม่ผู้ปกครองทยอยไปทั้งวันนะฮะ
ทยอยกันไป แจ้งความนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ต้องการไปขอไฟล์คลิปกล้องวงจรปิดในโรงเรียนด้วย นะฮะ
ซึ่งครอบครัวของคุณพ่อท่านหนึ่งนะฮะ
คุณพ่อเนี่ยชื่อว่านายนรงศรีฟ้าอายุสามสิบสองปีนะครับ
คุณพ่อของน้องก้าวน้องก้าวอายุสามขวบสองเดือน
ชื่อเขาจะเรียกหลายห้องเหลือเกินนะอนุบาลเขาเนี่ยนะ
เอาเป็นว่าอยู่อนุบาลหนึ่งนี่แหละนะครับ
น้องก้าวเนี่ยถูกครูแพร่ที่เป็นครูประจำชั้นทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
คุณพ่อน้องก้าวคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
แล้วก็เอาคลิปเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสพชัยพฤกษ์ด้วยนะครับ
บอกว่ามีสองคลิปนะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองกันยายน
ประมาณบ่ายสามโมงคลิปนี้นะฮะ
คลิปนี้เนี่ย ครูแพร่เนี่ยซึ่งพ่อบอกว่าครูแพร่นี่กำลังตั้งท้องอยู่นะ
สั่งให้เด็กในห้องทำงาน แล้วก็ไปดึงเปียของน้องก้าว
แล้วน้องเนี่ยหัวน้องเนี่ยก็โยกไปมาเลยนะฮะ
ซึ่งพ่อบอกว่าคลิปนี้ก็เอานะ ก็ยังพอทำใจได้
มาดึงเปียลูกจับโยกไปมาผลักหัวนะ
แต่เดินเข้ามาหาแล้วตีที่หลังน้องทีนึงกระชากแขนแล้วผลักหน้าน้อง
แล้วก็ดึงแขนอีกข้างของน้องจนเกือบตกเก้าอี้
แล้วกระชากน้องอีกทีให้นั่งเก้าอี้เนี่ยอันนี้พ่อบอกว่า
เห็นคลิปนี้แล้วทำใจไม่ได้ร้องไห้นะฮะ
ร้องไห้นี่คือคลิปที่สองนะฮะ พ่อบอกทำใจไม่ได้
แล้วไม่ใช่แค่นี้นะครับไม่ใช่แค่ห้องของพี่เลี้ยงจุ๋มของครูแพร่นะครับ
ยังมีอีกหลายคนทำรุนแรงกับเด็กเหมือนกันนะครับ
หลังจากเห็นคลิปของลูกสาวนะฮะ คุณพ่อบอกว่า
ทักข้อความไปหาครูแพร่บอกช่วยอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นหน่อยสิ
ทำไมต้องมาทำกับน้องก้าวแบบนี้ ครูแพร่ส่งข้อความกลับมาอธิบายว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
บอกว่าเชอร์แพร่ทิชเชอร์แพร่นะนี่ฮะข้อความที่ส่งมาให้คุณพ่อของน้องก้าวนะ
บอกว่าเชอร์แพรไม่มีเจตนาทำแบบนั้นค่ะ แต่น้องไม่สนใจ ไม่หมุนเก้าอี้หันหน้ามา
เชอแพร่เรียกหลายครั้งแต่น้องก็ไม่หัน จึงจับน้องหันมาขอโทษที่จับน้องแรงไป
นี่ฮะ แล้วก็ตามด้วยข้อความ ถามพ่อของน้องก้าว่า ถ้าเชอแพรลาออกพ่อจะสบายใจขึ้นใช่ไหม
นี่คุณเข็มมาสอน คุณพ่อก็ยืนยันว่าไม่ยกโทษให้นะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะไม่ใช่แค่น้องก้าวคนเดียวนะครับแต่มีเด็กในห้องเดียวกับน้องนะกว่าสิบคน ที่ถูกครูทำร้ายเหมือนกัน
ครูจะมาอ้างว่าตั้งท้องอยู่แล้วอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ มันไม่ได้มันไม่ใช่เหตุผล อืม
ส่วนตัวน้องก้าวเองนะครับ ก็มีพฤติกรรมแปลกไปนะฮะคือดูก้าวร้าวขึ้นดูกลัวครูผิดปกติ แล้วก็ไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟังเลยนะฮะ ที่บ้านเนี่ยไม่เล่าอะไรให้พ่อกับแม่ฟังเลยจนพ่อต้องมาเห็นคลิปนี่แหละ ค่ะ

มีสาเหตุไหมตบทำไม

ทำแบบนี้เคยเคยโดนใครทำแบบนี้หรือเปล่า

อย่างเราเราจะรู้นะว่าลูกอยู่กับเรามาก
เราจะรู้ว่าพอเวลาพฤติกรรมลูกเปลี่ยนไปเนี่ย
เราก็สอบถามเขาก็ไม่บอกอะไร

พยายามเปลี่ยนเรื่องไปที่จะไปเล่นอย่างอื่น

รัฐศาสตร์วิทยาลัยเฉพลึกนี้นะนิทรณบุรีนะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่กันพรนะฮะ
เป็นคุณแม่ของน้องเด็กหญิงฝาแฝด
ครูประจำชั้นโทรศัพท์มาขอโทษ

คือแม่เนี่ยรู้ว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าเพื่อนร่วมชั้นของลูกมาเล่าให้ผู้ปกครองฟัง
ว่ามีเพื่อนเนี่ยถูกครูแพรว
อันนี้ครูแพรวนะทำร้ายแล้วก็เอ่ยชื่อลูกของเธอนะ
ทางผู้ปกครองด้วยกันก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ
แม่ก็รีบไปโรงเรียนเลยเพื่อจะไปหาครูคนนี้

ยืนกรานปฏิเสธไม่ได้ทำ
จนกระทั่งอยู่ดีเมื่อคืน ครูแพลวโทรศัพท์มาหาคุณแม่ฮะ
แล้วก็สารภาพว่าครูแพลวตีน้องจริง
แต่ว่าทำไปเพราะความรัก เพื่อสั่งสอน
โอ้โหตอนนั้นคุณแม่บอกได้ฟังแล้วถึงกับใจสลาย
ไอ้ที่ได้ยินได้ยินมาเนี่ยแต่ยังไม่เห็นหลักฐานไง
แต่ก็เริ่มแบบเอ๊ะยังไงไปหาครูแล้วทำหรือเปล่า
ครูบอกไม่ได้ทำแต่เมื่อคืนโทรมาบอกทำตีไปเพราะว่ารักทำเพื่อสั่งสอน
แม่บอกว่าช่วงที่มีข่าวพี่เลี้ยงจุ๋มนะ
แม่นี่ยังให้กำลังใจครูแพลวอยู่เลยนะ
บอกเออไม่เป็นไรคือตกลงเป็นครูแพร่นะครูแพร่นะ
คนเดียวกันนี่แหละนะครูแพร่เนี่ยนะ
ยืนยันว่าถ้าครูดีก็ไม่ต้องกังวลนะ
อาจจะเป็นแค่ห้องของพี่เลี้ยงจุ่มห้องเดียวก็ได้
เนี่ยแม่บอกยังคุยกับครูไปเลยนะ
แต่กลับมาทำร้ายลูกเหมือนกันนะแล้วเพิ่งมารู้ความจริงในวันนี้นะครับ
วันนี้แม่มาเนี่ยแม่บอกมาทำเรื่องขอดูกล้องวงจรปิดนะฮะ
คือถ้าจะผิดจะถูกยังไงเนี่ย ก็ขอให้ครูเนี่ยทำใจไว้เลย
ถ้าเห็นภาพหลักฐานจริงเนี่ยยังไงแม่เอาเรื่องถึงที่สุดแน่
ส่วนสภาพจิตใจของลูกเนี่ยลูกเป็นเด็กหญิงนะฝาแฝดนะ
แม่บอกว่าน้องมีอาการภาวะตอนกลางคืนร้องไห้นะแล้วชอบปลาขวดนมทิ้ง
บอกก่อนว่าตั้งแต่มีคลิปวันแรกที่เชิดจุ๋มอะค่ะ
แม่เป็นคนให้กำลังใจส่งข้อความเข้าไปในเพจไลน์กลุ่มเนิร์ดส่งส่วนตัวด้วย
เขียนยาวเลยว่าเชอร์แบบทำทุกอย่างทำให้น้องมีพัฒนาการคือเรารู้สึกอย่างนั้นจริง
ว่าเชอร์เขาแบบน่ารักเขารักเขาเอ็นดูน้องแฝดมากเขาดูรักเขาดูแบบว่าเอ็นดูน้องอะไรอย่างนี้
แต่พอแบบเชื่อมาสารภาพเองแล้วแม่แบบ ใจสลายอะ
จะบอกก่อนว่าตั้งแต่มีคลิปวันแรกที่
ท่านผู้ชมครับ เราได้เจอกับ ผู้ปกครองนะฮะก็คือนางสาวพลอยรดาเพื่อนประโคนนะฮะเป็นแม่ของน้องเอเรน
น้องเอเรนอายุสองขวบหกเดือนนะคุณแม่เอาภาพถ่ายที่ลูกเนี่ยมีร่องรอยเขียวช้ำจากการไปโรงเรียน
เอามาให้ดูนี่ครับทุกผู้ชมครับ ที่เราทำวงวงไว้เนี่ยนะฮะ รอยช้ำที่ศีรษะที่หน้าที่แขนที่ใบหู นี่ที่คอนี่นะครับ
วันนี้คุณแม่ของน้องเอเรนมาที่โรงเรียนนะครับแล้วก็มาที่สถานีตำรวจด้วยมาแจ้งเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด
แม่บอกว่าแม่ก็ไม่อยากจะปรักปรำครูนะ แต่แม่ก็ไม่สบายใจ ครูแพรเหมือนกันนี่ครูแพรเหมือนกัน
ครูแพรที่เป็นครูประจำชั้นเนี่ยอยู่ดีๆก็โทรศัพท์มาสารภาพ บอกว่าตีลูกจริงก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ร่องรอยพวกนี้เนี่ยมันเป็นรอยจากที่ครูทำร้ายด้วยหรือเปล่า
คือถ้าตีจะตีมาถึงใบหูเหรอ ตีถึงคอเลยเหรอ คือไอ้ตีตีตรงไหน ตีก้น ตีมือ หรืออะไรยังไงที่โทรมาบอกว่าขอสารภาพว่าครูตีลูกเนี่ยนะ
ถามไปทางไลน์นะเนี่ยภาพพวกนี้ ครูบอกว่าครูไม่รู้ว่ารอยมันเกิดจากอะไร ก็เลยอยากมาดูกล้องวงจรปิด
นี่ยังแค่หนึ่งหนึ่งส่วนอะที่เหลืออีกมากมายรอยแผลข้างหลังบนหัวเนี่ยแม่ไม่ได้ถ่าย เพราะว่า มันเยอะมาก มีประเด็นอยู่ตอนนี้เชื่อแผล
เขาได้ได้โทรมาหาหรือว่ามาพูดอะไรกับเราบ้างไหมว่าเขาเป็นคนทำจริงหรือเปล่าได้ไปถามไหม
แม่ทักไปในไลน์เขาก็ไม่อ่านไม่ตอบหลังมานะแรกแรกเขาก็จะตอบ เออแม่ไม่ได้ถามเชื่อแพลวแม่ถามเชื่ออีกคนนึงเขาก็จะปัดไปเขาบอกน้องไม่ทราบค่ะว่าน้องเกิดจากอะไร ไม่ทันเห็นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้จี้ไงเราก็ปล่อยผ่านเพราะว่าเรา เออเหมือนกับว่าเราเชื่อใจอะ
ก็ท่านผู้ชมครับเขามีทั้งครูแพรวครูแพรอะไรเนี่ยนะโรงเรียนนี่เขาหลายครูเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปกันแล้วกันนะเอาเป็นว่ามีผู้ปกครองที่เขาบอกกับเราว่าลูกหลานเขาถูกทำร้ายอะหลาย อย่างหลายกรณีทั้งเห็นภาพและยังไม่เห็นภาพ วันนี้ผู้ปกครองหลายคนต้องการดูภาพจากกล้องวงจรปิด เพราะบางคนที่เขาเห็นแล้วเขาก็ชัดเค่ะอืมใช่ค่ะ จนไปแล้วในห้อง แต่ว่าจุดนอกห้องเขาก็ยังไม่เห็น บางคนเห็นแต่ร่องรอยของ อืม ค่ะ
อาการของลูกแต่ยังไม่เห็นกล้องวงจรปิดเลยต้องมาขอดู วันนี้นะฮะทาง นายรณรงค์แก้วเพชรทนายรณรงค์นะครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ ได้พาผู้ปกครองสิบกว่าคนไปแจ้งความนะครับเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะจะได้มีหลักฐานทางคดีในการขอดูกล้องวงจรปิด เป็นผู้ปกครองของเด็กชั้นอนุบาลนะฮะ หลายๆห้องนะฮะ

ทำไปเพราะความรักเด็ก ขออย่าให้ดำเนินคดีเลย พฤติกรรมของครูคนนี้คือจะทุบตีเด็กเวลาที่เด็กร้องไห้ นะฮะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่นะครับได้ร้องต่อทนายบอกว่าต้องการให้เจ้าของโรงเรียนตัวจริงออกมาแสดงความรับผิดชอบ ทั้งเรื่องค่าใช้จ่าอืม ยถ้าต้องย้ายโรงเรียนค่าใช้จ่ายเรื่องการเยียวยาสภาพจิตใจเด็กรวมถึงผู้ปกครองด้วย ตอนนี้มีแค่
ที่นนทบุรี กล้องวงจรปิดในระดับชั้นอนุบาลสองและสาม นี่ผู้ปกครองเขาก็ห่วงเขาก็อยากดู เพราะตอนนี้มีแค่ อืม
อนุบาลหนึ่งเก้าห้อง แต่มีอนุบาลสองอนุบาลสามอีก ใช่ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิด ทำให้ผู้ปกครองไม่มีหลักฐาน
จะมาแจ้งความเอาผิด ก็เลยฝากไปถึงเด็กนักเรียนนะครับ
หากพบว่าครูมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายขอให้ออกมาให้ข้อมูลนะฮะ
ล่าสุดมีผู้ปกครองมาแจ้งความนะครับตอนนี้สิบกว่าคนแล้ว
ไม่นับที่แจ้งความไปก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้ว
ค่ะนี่แหละค่ะก็ต้องไล่ไปให้ถึงต้นเรื่อง
ก็คือไปถึงผอโรงเรียนไปถึงเจ้าของโรงเรียนเลยนะคะ
คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมฟังคลิปคลิปนี้นะคะ
คือเหมือนกับมีคนโทรศัพท์ไปให้ข้อมูลกับทางผู้ปกครองของนักเรียน
ที่ถูกทำร้ายที่เรียนโรงเรียนนี้ค่ะไปให้ข้อมูลที่โอ้โห น่าสนใจนะคะ
เช่นประเด็นเรื่องของผอโรงเรียน คนที่ให้ข้อมูลนะ
เขาบอกในลักษณะที่ว่าเหมือนกับมีชื่อแต่ในนามอะ
เป็นชื่อลอยแต่ไม่ทำงานคนทำงานจริงอีกคนนึง
อกจากนี้นะคะให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ครูส่วนใหญ่ของโรงเรียนนี้ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ ครับ
แล้วเหมือนกับเอาชื่อคนอื่นไปใส่ เหมือนกับทำกันเป็นขบวนการ
เพื่อลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียน เดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงนี้ดูนะคะ
ชื่อไปใส่หลอกๆไว้เฉยๆใช่ไหม อ่าสมมุติว่าสมมุติว่าน้องเนี่ยน้องจบโทใช่ไหมคะ สมัยน้องพึ่งผู้บุคลากรในเรียนน้องจบโท ค่ะ
แต่อย่างพี่เนี่ยไม่จบแล้วพี่ก็ไม่ได้มีใบประกอบวิชาชีพ
ที่จะสามารถที่จะมาเป็นผอได้อะคนที่เป็นผอได้คือ
เขาต้องจบบริหาร บุคลากรอะไรเงี้ยใช่ใช่ค่ะแล้ว
ทีนี้ว่า เขาจะเอาพี่ขึ้นมาเป็น
ผอแต่เขาจะเอาชื่อน้องใส่ลงไปแทนเขามีครูสอน
แต่ครูเขาเนี่ยไม่ไม่บางส่วนไม่มีใบประกอบวิชาชีพ

เขาก็ไม่ได้ตรวจทุกตัวคนถูกไหมคะเขา ตรวจแค่เอกสารอืม
เด็กโครงการอะมหกอะเขาจะเอามาสอนเด็กมสามได้ เลย อ่าอัน
นี่ค่ะก็เป็นข้อมูลที่เหมือนกับว่า
มีพลเมืองดีที่เขามีข้อมูลของทางโรงเรียนนี้

ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของโรงเรียนนี้

ครับ มันมีคำถามขึ้นมาทันทีว่า

พ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านเองก็ตัดสินใจแล้วว่า

หรือโรงเรียนนี้ล่ะยังสอนต่อได้ไหม
กว่าที่จะมีการชี้ถูกชี้ผิดอะไรออกมาอย่างนี้นะครับ
เป็นผู้มนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะฮะ
ซึ่งท่านก็เชี่ยวชาญเรื่องของเด็กวัยรุ่น

คุณหมอบอกว่ากรณีของครูและพี่เลี้ยงเด็กโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์
ที่ทำร้ายร่างกายเด็กเล็กชั้นอนุบาลนะครับถ้าหากให้คุณหมอสุริยะเดลท่านประเมินนะฮะ
เพราะไม่สามารถบริหารความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในชีวิตของนักเรียนได้เลย

โดยหลักพื้นฐานที่เป็นบันไดขั้นแรกในการดำเนินชีวิตของเด็กอนุบาล
ที่ต้องได้รับเวลาไปโรงเรียน

ซึ่งถ้าโรงเรียนทำไม่ได้เนี่ยไม่สมควรเรียกที่แห่งนั้นว่าเป็นโรงเรียนอีกต่อไป
ควรจะปิดโรงเรียนไปจนกว่าจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าสามารถทำได้
ให้ความรักความอบอุ่นและความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียนได้
ส่วนตัวครูหรือพี่เลี้ยงเด็กนักเรียนในโรงเรียน ก็ต้องเอาไปประเมินสุขภาพจิตนะฮะ
ไม่ใช่แค่ดำเนินคดีนะครับต้องประเมินสุขภาพจิต
แล้วดูเรื่องของทัศนคติด้วยนะว่าการทำร้ายเด็ก
หรือว่าคนที่เมินเฉยเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ช่วยเหลือเด็กเนี่ย
เขายังสมควรจะทำงานอาชีพนี้ไหม หรือไปทำงานอาชีพไหนที่มีความเสี่ยงด้านนี้ก็ไม่ควร
ฟังนะฮะที่คุณหมอบอกเอาไว้นะครับ หมอให้ F ตกสอบตกกับการบริหารจัดการความเสี่ยง ทั้งระบบมันไม่มีการลงโทษในเด็กอนุบาลนะได้โปรดเข้าใจไว้ด้วยนะฮะมันไม่มีฮะ ถ้าใครก็ตามยังมีทัศนคติในลักษณะนี้หมอถือว่าท่านไม่ได้
เป็นผู้ใหญ่ที่พร้อมในการที่จะปกป้องคุ้มครอง เพราะฉะนั้นหมอเข้าใจว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย
แม้แต่ตัวโรงเรียนเองก็มีปัญหา แล้วกลายเป็นครูที่สร้างผลกระทบให้กับเด็กๆ
หากโรงเรียนพิสูจน์ไม่ได้สถาบันการศึกษาไหนก็ตามที่พิสูจน์
ซึ่งความรักความอบอุ่นและความปลอดภัยโดยเฉพาะในชั้นเรียนอนุบาลไม่ได้
ไม่เรียกว่าเป็นโรงเรียนไม่เรียกว่าเป็นสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย
ทีนี้คำแนะนำไปยังผู้ปกครองของเด็กที่ถูกทำร้าย นะที่ถูกกระทำนะครับ ค่ะ
คุณหมอสุริยะเดลนะครับบอกว่าผู้ปกครองที่ลูกถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
แนะนำว่าอันดับแรกเลยนะฮะต้องให้ลูกหยุดการไปโรงเรียนแห่งนี้ทันที
เพราะการส่งไปโรงเรียนแห่งนี้อีกก็เหมือนส่งลูกไปเจอภาพที่ถูกทำร้ายซ้ำ
แล้วเด็กก็จะเกิดภาพจำบาดแผลข้างในจิตใจเนี่ยมันจะลบไม่ได้
มันจะเป็นภาพจำไปอย่างถาวร ต่อให้โรงเรียนบอกว่าไม่มีแล้วเราปรับปรุงแล้ว
แต่เด็กคือฝังใจไปแล้วไงภาพเดิมสถานที่ที่เคยถูกทำร้ายอย่างนี้
คุณเขียนมาสอนไปเจอเก้าอี้ตัวเดิม โต๊ะตัวเดิมห้องห้องเดิมห้องน้ำห้องเดิมทางเดินทางเดิม
คุณหมอบอกต้องหยุดนะฮะไม่ให้ไปเลยนะฮะ สิ่งที่ผู้ปกครองต้องทำตอนนี้คือ
สร้างความปลอดภัยให้กับเด็กให้อยู่ในที่ปลอดภัยไม่ถูกกระทำรุนแรง
ให้เด็กเกิดความมั่นใจอบอุ่นใจต้องสัมผัสเขาด้วยกายสัมผัสโอบกอด
เล่านิทานให้ฟังนะ ให้เขาเนี่ยทำอะไรต่างนานาผ่านงานศิลปะนะครับ
แล้วอย่าไปถามซ้ำเรื่องที่เขาถูกทำร้ายอีก
ตราบใดที่โรงเรียนยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าระบบที่กำลังทำอยู่นั้น
อยู่บนฐานของความปลอดภัย อยู่บนฐานของการเฝ้าระวังความเสี่ยง
เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่สามารถพิสูจน์ตนเองตรงนั้นได้เนี่ย
เข้าใจว่าอันนี้ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่จำเป็นต้องรีบส่งกลับเข้าไปด้วยซ้ำไป
เพราะวิธีเดียวที่จะทำได้ก็คือต้องหยุดภาพความจำต่างๆเหล่านี้
ไม่ให้เจอกับเหตุการณ์นี้อีกต่อไปครับ โอ้โห
นี่ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านเหลือเกินฮะ
สำหรับสิ่งที่คุณหมอสุริยะเดลได้บอกผ่านเรามานะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวไปถามนายกค่ะ
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีตอบเรื่องนี้ยังไงลองฟังดู
เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างที่สุดนะวันนี้มันมันทำไม่ได้หรอก
ใช้ความรุนแรงไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีเจตนาดียังไงก็ตาม
ผมก็ฝากไปยังครูอีกสี่แสนกว่าคนนี้ด้วย
นะเพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นปัญหาอย่าให้เป็นเงื่อนไข
แล้วก็กลับขึ้นมาสู่รัฐบาลนะครับเพราะว่าเป็นการทำงานในกรอบงานของท่าน
แล้วก็ฝากองค์กรบุคลากรครูด้วยนะต้องต้องสื่อสารถึงกันว่า
ไม่ได้แล้วทำแบบเดิมไม่ได้แล้วจะตีแรงจะออกกำลังกายหนัก
จนเขาบาดเจ็บเสียหายไม่ได้แล้วนะวันนี้ก็รู้อยู่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ
แล้วเสร็จแล้วก็คนเหล่านี้ก็ไม่พอใจก็ไปร่วมสะสมความไม่พอใจกันขึ้นมา
มันก็เป็นกลุ่มขึ้นไปอีกนะปัญหามันก็ยิ่งแก้ไม่ออกอีกนะก็ฝากด้วยแล้วกัน
เพราะฉะนั้นก็ผมก็หวังความร่วมมือจากครูทั้งหมดนะ
พ่อแม่เขาก็ห่วงลูกเขา แล้วคลิปมันก็มีวันนี้กล้องมันก็มีหมดอะ
เพราะฉะนั้นอย่าทำอย่าคิดว่าทำอะไรแล้วคนจะไม่เห็น
และวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในโซเชียลมีเดีย
มันจะขยายความขัดแย้งไปมากยิ่งขึ้น
โดยมันมีข้อเท็จจริงไงถ้าไม่มีมันก็จบ
ท่านผู้ชมครับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์ที่นนทบุรีเนี่ย

นะ ถ้าในเครือสารศาสตร์เนี่ยเขามีทั้งหมด สี่สิบสอง แห่งใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้าไปเนี่ยนะคะ
แห่งนะคะที่มีปัญหาเรื่องของครูทำร้ายเด็ก
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ปกครองของเด็กที่ถูกทำร้าย
บอกว่าอยากให้เจ้าของตัวจริงเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบ
หรือแสดงท่าทีอะไรยังไงหน่อย
อย่าว่าแต่ผอของโรงเรียนแห่งนี้เลยสารศาสตร์วิเทศ
ราชพฤกษ์ที่ยังหาตัวไม่เจอเนี่ยพอตัวจริงเนี่ย
เจ้าของโรงเรียนตัวจริงเนี่ยเขาจะว่าอะไรยังไง
เราก็ไม่รู้ว่าตัวจริงคนไหนอะไรยังไงนะ
แต่เอาเป็นว่าในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือสารศาสตร์

ซึ่งนายพิบูลเนี่ย บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น

เดี๋ยวจะเยียวยาจะชดใช้อะไรต่างนานาอย่างเช่นถ้าผู้ปกครอง
ไม่ให้รูไม่ให้เรียนอะไรยังไงหรือว่าค่าทงค่าเทอมจะคืนเงินอะไรให้เนี่ย
แล้วจะขอเวลาในการดำเนินการหน่อยนะเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
วงประชุมวงไหนที่จะเป็นระหว่างผู้ปกครองกับตัวของอาจารย์ในฐานะประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือเองด้วยไหมคะ
คืออาจจะจบง่ายกว่าหรือเปล่าคะถ้าอาจารย์มานั่งเองอะค่ะ
คือผมเห็นวันนี้คนใส่เสื้อแดงๆนะหาป่าอย่างนี้ผมก็กลัวแล้ว

ผมดูรายการวันเนี้ย ที่ที่ราชพฤกษ์เนี่ยโอ้ยมาเล่นหาป่ากันอย่างนี้มันจะมาออมชอมหรือว่ามาจะมาหาป่าเหมือนในพวกเดินขบวนน่ะ ค่ะค่ะ

อืมค่ะถ้าเป็นลักษณะของการส่งตัวแทนผู้
พูดมาก็จะเอาเงินแค่นั้นเองสรุปแล้ว ผมก็ยินดีจ่ายตามจริงผมบอกแล้วยินดีจ่ายตามจริงรับผิดชอบ
เช่นจะนัดกันได้วันไหนมีใครเข้าบ้างสัดส่วนผู้เข้า
จำเป็นต้องนัดเลยครับเวลานี้แก้ไขก็ต้องอาศัยเวลาไม่ใช่เอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
นี่ที่นายพิบูลยงกมลประธานอำนวยการ
โรงเรียนในเครือสารศาสตร์คุยกับคุณจอมขวัญ

เดี๋ยวเต็มเนี่ยจบไทยรัฐนิวโชว์
ถามลุงคุณจอมขวัญเนี่ยท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่ง

เอาให้ละเอียดให้ชัดท่านท่านรอฟังอีกทีนึงก็แล้วกัน

ก็ก็อึ้งอึ้งกันอยู่ก็อึ้งอึ้งกันอยู่อ่า